คมกีฬาวอเล็กบอลก็เดินหน้าต่อเนื่องนะครับ

มีข่าวเหมือนกันว่าจะมีการขอเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ
ในการจัดการแข่งขันวอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียในปี สองพันยี่สิบเอ็ด
เรื่องนี้ครับทางเรืออากาศโทชาริสวงประเสริฐรองประธาน
แล้วก็เลขาธิการสหพันธ์วอเล็กบอลแห่งเอเชีย
ก็บอกกับทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีนะครับ
ถึงเรื่องที่ไทยนั้นเตรียมเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ

ครั้งที่ยี่สิบเอ็ดในปีสองพันยี่สิบเอ็ดก็คือปีหน้า
แนวโน้มนะครับไทยจะได้เป็นเจ้าภาพรายการนี้ก็ค่อนข้างสูง
จากว่าปีที่แล้วไทยจะต้องจัดรายการนี้
แต่ว่าทางเกาหลีใต้ขอรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพแทนเพื่อน
หลีกทางให้กับไทยได้เป็นเจ้าภาพวอเล็กบอลหญิง
เลือกโอลิมปิกนะครับในโซนเอเชีย
จากนี้ครับหากสถานการณ์โควิดในปีนี้นะครับ
แล้วก็ปีหน้าเนี่ยดูดีขึ้นก็จะเป็นการช่วยกระตุ้นให้กับเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับ
เพราะว่ามีถึงสิบหกชาติที่จะมาแข่งขันแล้วก็สาเหตุสุดท้ายมองว่าประเทศไทยไม่ได้จัดแข่งรายการนี้มานาน
ซึ่งครั้งสุดท้ายที่ไทยเป็นเจ้าภาพก็คือปีสองพันสิบสามที่จังหวัดนครราชศรีมา
โดยครั้งนั้นทีมไทยก็เป็นแชมป์
เล็กบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียครั้งล่าสุดนะครับเมื่อปีสองพันสิบเก้า
ทีมไทยทำได้เพียงรองแชมป์หลังจากแพ้ญี่ปุ่นไปหนึ่งต่อสามเซตในรอบชิงชนะเลิศนะครับ